ทีนี้เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ย
จะบอกว่าเกี่ยวกับน้องชมพู่ซะทีเดียวไหมก็อาจจะไม่
แต่ก็เกี่ยวกับคนที่แวดล้อมน้องชมพู่ก็คือลุงพลนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวพาไปตรวจสอบกันหน่อยเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างพญานาค
ว่ามันเอ๊ะตรงนี้มันมั่นคงแข็งแรงดีไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปไงคุณสืบสกุลว่า
ตรงนี้มันไม่มีไม่มีวิศวกรก่อสร้างไม่มีแปลน
แต่ทีนี้ลุงพลค่ะก็มาตรวจดูความเรียบร้อย
แล้วก็ลุงพลมาตรวจดูว่าการก่อสร้างพญานาค
เป็นไปตามมาตรฐานคงทนแข็งแรงมาตรฐานอะไรนะคะ
นี่มาตรฐานการก่อสร้างของลุงพลนะ

แล้วก็อีกเรื่องที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของ
การก่อสร้างนี้บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนหรือเปล่า
ใช่ค่ะเอาเรื่องของพญานาคก่อนละกันนะคะ
ซึ่งการก่อสร้างพญานาคองค์นี้ก็ความยาว สี่สิบสี่ เมตร
สูงเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรที่ว่านี่คือส่วนหัวพญานาคนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอสูงเหนือดินมาเจ็ดเมตรใช่ไหม
ใต้ดินเนี่ยใต้ดินเนี่ยเขามีการลงเสานะไปสี่ต้นลึกไปใต้ดินอีกสี่เมตร ครับ
แล้วก็ก่อฐานปูนขึ้นมาใช้ปูนประมาณห้าคิว
เอามาทำเป็นโครงสร้างก่อนแล้วก็ล้อมด้วยตาข่ายเหล็กสำหรับติดเกล็ดพญานาค
ทีนี้เกล็ดของพญานาคที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาบอกว่าการปั้นเกล็ดกับปั้นครีบหลังเนี่ยเขาใช้น้ำยาปูนปั้นมาเป็นส่วนผสม ครับ
ซึ่งมันมีคุณสมบัติไงยึดเกาะเป็นพิเศษจะใช้การปั้นแบบปั้นสดแล้วลุงพลก็บอกด้วยบอกว่าพอใช้น้ำยาปูนปั้นมาเป็นส่วนผสมเนี่ยนะ
จะไม่มีการร่วงหล่นลงมาอย่างแน่นอน เกร็ดแต่ละเกร็ดจะไม่ร่วงแน่นอนนะฮะ
ว่าคนทำพญานาคได้ขนาดนี้ช่างต้องเป็นช่างฝีมือเหมือนกันนะ
ก็นี่ช่างเขามีประสบการณ์ทำพญานาคมากว่าแปดปีนะคะ เออ ครับ
แล้วก็การที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าตำรวจปทศพร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่จะเข้าตรวจสอบก่อนที่จะเอาผิดเรื่องของการลุกที่ป่าสงวนโดยใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์
ซึ่งก็อาจจะทำให้การก่อสร้างพญานาคจะต้องยุติลงจะต้องมีการทุบทิ้งไหม
ลุงพลบอกให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับประเด็นนี้บอกว่าเสียใจนะ
เพราะว่าเจตนาที่แท้จริงเนี่ยต้องการจะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อยากให้คนที่ศรัทธาเนี่ยมากราบไหว้ขอพรแล้วก็จะทำให้ชาวบ้านกกอกเนี่ยมีรายได้ด้วย
จากการที่เอาของมาขายให้กับนักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
ครับขณะเดียวกันนะฮะเจ้าหน้าที่จากหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารนะครับ
ก็ได้นำอุปกรณ์เข้ามาตรวจสอบพื้นที่นะฮะนำตลับเมตรเข้ารังวัดแนวเขต
เพื่อวัดระยะห่างของถนนกับร้านค้าที่ตั้งเพลิงพัก
เริ่มจากบริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะครับซึ่งปัจจุบันมีชาวบ้านทั้งในและก็นอกพื้นที่
เข้ามาตั้งแผงตั้งร้านนำสินค้าทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้าของที่ลึกมาวางจำหน่ายกว่าสิบร้าน
ซึ่งทั้งหมดตั้งร้านอยู่ในแนวเขตของแขวงทางหลวง
ซึ่งเรื่องนี้ผู้มนวยการแขวงทางหลวงมุกดาหารนะฮะผอปฏิเวศวุฒิศักดิ์สุขีบอกว่า
ในส่วนที่ก่อสร้างพญานาคได้ให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าตัวรูปปั้นพญานาคอยู่นอกเขตทางไม่ลุกล้ำเขตทางหลวง
ก็จะมีแต่ตามร้านค้าต่างที่พอจะลุกล้ำเขตของทางหลวงอยู่บ้าง
แล้วอย่างนี้ร้านต่างก็ต้องเก็บต้องถอยร่นออกไปสิคะ
ใช่ฮะก็ฟังเสียงของทางด้านผอแขวงทางหลวงมุกดาหารหน่อยนะฮะ
ในในส่วนที่ก่อสร้างพญานาคนะครับ ก็ได้ให้เจ้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ก็ปรากฏว่าตัวรูปปั้นพญานาคเนี่ยอยู่นอกเขตทางนะครับ
ซึ่งซึ่งเขตทางดังกล่าวเนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์กลางนะครับ
หรือว่าเส้นเส้นแบ่งครึ่งถนนเนี่ยออกไปเก้าเมตรนะครับ
ซึ่งได้ตรวจสอบแล้วว่ารูปปั้นพญานาคนี้นะครับอยู่เลยเก้าเมตรไปครับผม
นี่ไงคะคุณผู้ชมคือผอแขวงทางหลวงเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตรงจุดสร้างพญานาคเนี่ยมันเลยเก้าเมตรไปอันนี้ถือว่าไม่ลุกล้ำ
คือเว้นระยะห่างจากทางหลวงไปแล้วตามกำหนดนะนะ
แต่ว่าร้านรวงต่างที่ช่วงนี้เขามาเปิด

แต่มันก็เป็นการเหมือนเปิดชั่วคราวแหละนะ
ไม่ได้ตั้งร้านแบบถาวรนะ
ทีนี้ผอแขวงทางหลวงมุกดาหารบอกด้วยนะคะว่า
จุดตรงนี้ทางแขวงทางหลวงก็จะเข้าตรวจสอบเป็นระยะเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างต้องขออนุญาตมา
แล้วถ้าหากว่ามีการกระทำอะไรก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปตักเตือนก่อน

เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ก็สรุปเอาเป็นว่าการก่อสร้างพญานาค
ไม่ลุกล้ำทางหลวงแต่ว่ามีร้านค้าที่มาเปิดเนี่ยลุกล้ำทางหลวงนะฮะ
แต่ว่าการลุกล้ำป่าสงวนหรือไม่ก็รอทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรมป่าไม้เนี่ย